ไปดูความคืบหน้ากรณีหญิงสาวชาวซาอุดีอาราเบียวัย สิบแปด ปี
ที่มาติดค้างอยู่ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิของไทย
ไม่ต้องการกลับไปอยู่กับครอบครัวที่ซาอุนะครับ
แต่ว่าภายใต้ฉากจบที่สวยงามของเรื่องนี้
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลออสเตรเลียตามมานะครับ
ที่ถูกมองว่าดำเนินการเรื่องนี้ล่าช้า
จนดูเหมือนกับว่าถ่วงเวลา

สาวซาอุดีอาราเบียวัย สิบแปด ปี
เดินทางถึงแคนาดาแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
หลังจากที่รัฐบาลแคนาดา
อนุญาตให้เธอเข้าประเทศในฐานะผู้ลี้ภัย
แม้เธอจะยังไม่ขอกล่าวใดหลังเดินทางมาถึง

ก็สะท้อนได้ดีว่าเธอมีความสุขมากขึ้น
อย่างน้อยได้กำหนดชะตากรรมของตัวเอง
ไม่ต้องมีผู้ปกครองในครอบครัวคอยครอบงำ
ทันทีที่เดินทางถึงสนามบิน
เธอได้รับดอกไม้และการต้อนรับ
รัฐมนตรีต่างประเทศแคนาดา

พร้อมคำชื่นชมในตัวสาวซาอุคนนี้
ว่าเธอคือพลเมืองแคนาดาคนใหม่

และราฮาฟอยากให้พวกเมนาดียนต์ได้เห็นว่าเธอพบกับความสุขของเธอ
การเดินทางถึงแคนาดาเป็นเหมือนบทสรุปของเด็กสาวซาอุ
เมื่อสัปดาห์ก่อนนางสาวราฮาฟ
ตัดสินใจหนีจากครอบครัวที่เธอระบุว่า
กักขังเธอในห้องนานถึงหกเดือนและตัดผมเธอ
ด้วยเหตุผลเดียวคือเธอตัดสินใจไม่นับถือศาสนาอิสลามอีกต่อไป
เธอเดินทางโดยเครื่องบินถึงประเทศไทย
หวังจะตอกเรื่องไปลีภัยที่ออสเตรเลีย
แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่กักตัวยึดหนังสือเดินทาง
แต่สาวซาอุคนนี้ขอสู้จนนาทีสุดท้าย
ด้วยการขังตัวเองในห้องพักที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

และใช้ทวิตเตอร์เป็นเครื่องมือฟ้องคนทั้งโลก
แต่ตอนจบที่เธอได้รับสถานะเป็นผู้ลิภัยในแคนาดา
กลับเป็นเผือกร้อนถึงรัฐบาลออสเตรเลีย
ซึ่งมีบางฝ่ายออกมาวิจารณ์ว่า
ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือสาวซาอุคนนี้อย่างเต็มที่
สมาชิกวุฒิสภาซาร่าแฮนสันยัง
หนึ่งในผู้ออกมารณรงค์ให้ช่วยสาวซาอุคนนี้แต่แรก
วิจารณ์รัฐบาลออสเตรเลียว่า
แต่ถ่วงกระบวนการให้ช้ากว่าปกติ
ในบางก็กเพราะฉะนั้นอุณหาศิลปิศาสตร์
อยากให้เธอออกไปที่เร็วที่สุดท้าย
แม้ทางการออสเตรเลียจะยืนยันมาตลอดว่า
การพิจารณาสถานะผู้ลิภัยของสาวซาอุคนนี้

แต่ฝ่ายที่ไม่พอใจได้เรียกร้องให้รัฐบาลออสเตรเลีย
พิจารณาแสดงท่าทีไม่เห็นด้วย
ธรรมเนียมการปกครองผู้หญิง
ที่มีอยู่ในสังคมซาอุดีอาราเบีย
ต่อรัฐบาลซาอุโดยตรง
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน